ใครที่ยังไม่ตื่นเดี๋ยวแนะนำนี่จิบกาแฟกันดีกว่า
จะได้ตาโตเมื่อวานนี้นำเสนอกันไปแล้วเรื่องของกาแฟแก้วละสามบาท
วันนี้ก็มีอีกนะครับราคาหลักสิบแต่ความอร่อยนี่หลักแสนเลยทีเดียว

โอ้โหนี่คือความละเมียดละมัยของร้านกาแฟร้านนี้นะครับ
บดแบบแก้วต่อแก้ว ถูกต้องให้เห็นกันจะจะบดกันแบบสดๆเลยทีเดียวนะครับ
เปิดขายอยู่เป็นซุ้มเล็กนะครับ

ธรรมนุนวิถีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
อยู่ตรงไหนล่ะใกล้กับสี่แยกโนรา
เขานั้นเขารู้จักกันดีนะครับ
ชื่อร้านว่าเฮียโชคกาแฟสดโบราณ
เป็นของใครล่ะคุณสมโชคศรีสิริปภานะครับ
จุดขายของร้านนะครับเขาอยู่ที่อุปกรณ์ที่มีแค่หม้อต้มแบบโบราณ
นำเมล็ดกาแฟชั้นดีมาบดไงน้องใบตองบด
บด บดด้วยมือนี่แหละหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้เลย บดด้วยมือ
แล้วก็ต้มกันสดให้ได้กลิ่นของความหอม
โอ้โหเดินผ่านไม่ได้เลยนะ

อืมก็ได้กลิ่นเตะจมูกแบบนี้ไปซื้อได้ยังไง

มาซื้อหน่อยเร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลิ่นก็หอมด้วย
ราคาก็ถูกนะครับแก้วละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท
รสชาติอย่างที่บอกหลักแสนครับ

ลูกค้าเขาก็ไปรอกันแน่นเลยทีเดียวครับมากันแบบไม่ขาดสายนะครับ
หลายคนเขาก็ตั้งชื่อให้ร้านแกนะครับ

แล้วก็กาแฟอินดี้อันนี้ผมชอบ

ก็รู้จักในนามหลายชื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปกันได้
ร้านเขาจริงชื่อเฮียโชคกาแฟสดโบราณ
เอาล่ะแล้วก็เขาบอกว่าจะเน้นในเรื่องของการขายกาแฟสดนะครับ
แบบร้อนแล้วก็แบบเย็น
ใครที่ชอบทานชาก็ไปทานกันได้แต่
แต่ผมบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดเห็น
เขาบอกว่าขายเฉพาะชานะครับ

ถ้าอยากจะทานชาแต่ถ้าอยากจะทานกาแฟมีขายตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาชาไปให้ทำได้ไหมอะ อยากกินจังเลย เออขายน้อยจังเลยทำไมขายชาน้อยจังดี

แต่ว่าร้านนี้เขาขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ

วันหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ประมาณสักเจ็ดสิบแก้ว

หรือว่าของก็หมดก็พอแล้ว

ใครที่อยากไปทานก็ต้องรีบไปทานกันหน่อย

ริมถนนธรรมนูลวิถีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

ใกล้กับสี่แยกโนรา